เรื่องราวของคนสู้ชีวิตกันบ้างดีกว่านะครับ

คุณแม่เนี่ยเป็นคุณแม่นักสู้จริง
ที่ออกขายกล้วยแขกและผัดไทยเพื่อหาเงินจุนเจือครอบครัว
แต่อย่างนี้ร่างกายตอนนี้เนี่ยป่วยฮะ

ผู้เป็นลูกสาวก็ต้องออกมาขายของแทนคุณแม่
เรื่องราวของทั้งคุณแม่และคุณลูกเป็นอย่างไรนั้น

ของเนี่ยบางวันไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทก็มี
แค่ว่ามีน้ำมันไปอย่างเดียว

ถ้ามันไม่มีรายได้ก็ไม่ได้กินไม่ได้ใช้

ก่อนหน้านี้ก็ทำหลายอย่าง
ทอดกล้วย ขายก๋วยจั๊บทำผัดไทยทำทุกอย่าง

แต่ถ้าเป็นหลักก็คือจะเป็นทอดกล้วย

เล็กก็ทำมาตลอด
ช่วงโควิดก็แย่หน่อย

แล้วก็ขายของไม่ดี

แล้วทีนี้มาช่วงโควิด

ก็เลยแย่มาตลอด
ประจวบเหมาะกับมาปีนี้
ป่วยอีกต่างหากตั้งแต่ต้นปี

พอมารอบสองกระดูกสลังหัก

สองข้างเลยก็ขายมั่ง

ถ้าเป็นช่วงนี้ป่วยจะไม่ค่อยได้ทำ

ก็ช่วยแม่แบบทอดกล้วย
แล้วก็ช่วยทำงานบ้าน

ค่ะบางทีก็ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ทำ
กล้วยทอดค่ะ ผัดไทยไหมคะ กล้วยทอดค่ะ

ถ้าน้องปาไม่หยุดก็ไม่ได้ขายก็ต้องทนเอา
อาทิตย์หนึ่งก็ได้ขายสองวัน
ตอนเย็นถามว่าขายได้ไหมมันก็ขายได้
แต่ว่าเราก็กลัวลูกจะเหนื่อยอีก

มันมีเวลาแค่เลิกโรงเรียนมาประมาณสี่โมงครึ่ง
ประมาณแค่ห้าหกโมงคือสองชั่วโมงเนี่ย

ก็คือประมาณเก้าโมงไป
บ่ายโมงหรือบ่ายสองเขาก็จะกลับแล้ว

ออกไวตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายโมงค่ะ
ก็จะขายแถวนี้ค่ะแล้วก็จะปั่นไปเทียนดัด
ค่ะ เหนื่อยไหมน้องปาล์ม ก็เหนื่อยค่ะ
เต็มใจช่วยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าแม่เขาไม่ค่อยดีค่ะ
ก็รู้สึกว่าอยากช่วยแม่มากขึ้นค่ะ
แล้วก็อยากดูแลแม่มากขึ้น
บางทีก็ขอแม่นิดหน่อยหน่อย
เอามาซื้อขนมกินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ประมาณสามร้อย สามร้อยกว่าบาท ลงทุนมาประมาณห้าร้อยหรือห้าร้อยกว่าบาทสองอย่างก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยหรือแปดร้อยกว่าบาทอยู่ประมาณเนี้ยก็จะขายอยู่อย่างนี้นะก็พอได้ใช้ ถ้ามันไม่มีรายได้ก็ไม่ได้กินไม่ได้ใช้ก็ต้องอด
ตอนนี้เขาแยกกันไปหมดก็เหลืออยู่ประมาณสามคนก็มีแม่มีน้องกับแฟน
ช่วงนี้ไม่ได้ผ่อนมาสามเดือนแล้ว ก็รอธนาคารเขาจะเอายังไง แต่เขาโทรมาอยู่ว่าเขาจะบอกเลิกสัญญาอยู่
ถ้าเขาบอกเลิกสัญญาเราก็ต้องย้ายแต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินก็ยังไม่รู้จะไปไหนไงเพราะมันหลายเดือนแล้วไงสามเดือนแล้ว

ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ บางครั้ง เราท้อเหมือนกัน
เพราะแฟนก็ทำงานคนเดียว แล้วหนี้บางทีมันก็มีเป็นรายเดือนนะนะ
ไหนจะผ่อนรถ ไหนจะค่าบ้าน ไหนน้องจะกิน

ตอนยังไม่ปิดเทอมก็ไปมั่งหยุดมั่ง
ถ้าวันไหนแม่ขายของดีมีตังค์เหลือ
พอที่จะซื้อของเหลือให้เขาไปโรงเรียนก็ได้ไป
แต่ถ้าวันไหนเงินที่ซื้อของหมดไม่เหลือเงินให้น้องไปโรงเรียน
ก็ต้องหยุดเพราะว่าเราไม่มีเงิน
บางวันซื้อของหมดแทบไม่มีตังค์ติดตัวนะ
ออกไปขายของเนี่ยบางวันไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทก็มี
แค่ว่ามีน้ำมันไปอย่างเดียวไปหาเอาข้างหน้า
หยุดสองสามวันนี้เงินจะไปหมดเลยนะไม่มีทุนเหลือ
แล้วเราคิดไว้ว่าเราจะช่วยแม่ไปนานแค่ไหน ก็
กว่าแม่จะส่งเราเรียนจบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะช่วยตั้งแต่เรียนถึงเรียนจบเลยค่ะ
วันนี้เราเหนื่อยพอเราหลับแล้วเราตื่นขึ้นมา
เราต้องมีแรงสู้มีแรงสู้ต่อสู้ให้ถึงที่สุด

จากใจคนสู้ชีวิตนะถ้าเหนื่อยนะก็แค่หลับแล้วเดี๋ยวลุกขึ้นมาสู้ต่อ
ก็แค่พักตื่นมาสู้ต่อไปกำลังใจให้แม่นุษย์นะคะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วถ้าอยากจะไปอุดหนุนแม่นุ๊กแล้วก็น้องนะฮะ
น้องปาล์มเนี่ยนะครับที่เขาจะปั่นจักรยานขายไปทั่วหมู่บ้านตรงนี้แล้วก็
ไปกันได้นะครับอยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ไม่สะดวกไปหรือจะโทรไปจะถามหน่อยซิว่าเอ๊ะให้ช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้ฮะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด ห้า
เก้าแปดหนึ่งศูนย์ ครับ ค่ะสู้ๆนะคะคุณแม่น้องปาล์มนะเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะ